ไหนจะเศรษฐกิจเอ่ยไหนจะเรื่องของโควิดสิบเก้าเอ่ย

ก็เจอแบงค์ปลอมกันไปแหมกว่าจะขายของได้ทีละบาท
สองบาทมันก็ยากเย็นสุดท้ายได้แบงค์ปลอมมาอยากจะให้ตำรวจช่วย
จับกลุ่มให้หน่อยเถอะมันไม่ไหวนะ คือวินาทีที่แม่ค้ารับแบงค์ปลอมมาแปลว่าแม่ค้าขาดทุนแล้วนะ เพราะของเนี่ยต้องให้ฟรีไปแล้วแบงค์ที่ได้ก็ ถูกต้อง
เป็นแบงค์ปลอมด้วย บางทีทอนเงินให้เขาไปอีก

ที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของร้านขายส่งเส้นก๋วยเตี๋ยว
และอีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคือแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขา
จากร้านที่เขาไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาแล้วมันกลายเป็นแบงค์ปลอมซึ่งคนที่เป็นลูกของเจ้าของร้านส่งเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นแบงค์ของใครเพราะรับต่อมาอีกทีนึงจากลูกค้าที่ไปซื้อนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเทิดพันธ์วรังคณากุล
เป็นลูกชายเจ้าของร้านขายส่งเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
เป็นรายใหญ่เลยฮะอยู่ที่เมืองสุรินทร์นะ
เขาทอนเงินแบงค์ร้อยซึ่งเป็นแบงค์ปลอม
ให้กับนางสาวอารยาเลิศสันสิริเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
นะในตลาดเทศบาลเมืองสุรินนี่แหละนะ
ตอนนั้นนายเทิดศักดิ์ไม่ทราบว่าเป็นแบงค์ปลอมก็เลยทอนไปให้
สุดท้ายพอรู้เนี่ยรับผิดชอบเอาแบงค์จริงมาเปลี่ยนให้เขา
เพราะตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบงค์ปลอมเนี่ยมาจากไหนนะฮะ
นายเทิดพันธ์อธิบายแบบนี้ว่า
คือจับดูมันก็รู้แล้วมันจะสาก
ไอ้แบงค์ปลอมเนี่ยมันจะเล็กกว่าแบงค์จริง
พอส่องขึ้นไปดูแล้วเนี่ยจริงแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์จริงเนี่ย

เราจะเห็นพระบรมชายาลักษณ์เนี่ยสังเกตได้ชัดเจน
แต่ว่าพอแบงค์ปลอมมันจะแบบไม่ชัด

ถ้าเกิดโดนน้ำโดนความชื้นมันจะจางหายไป
แตกต่างจากแบงค์จริงอันนี้สังเกตได้ง่าย
ซึ่งจริงแล้วมันก็จะมีลายน้ำที่ส่องแดดไปปุ๊บ
ก็จะเห็นพระบรมชายลักษณ์ที่เด่นชัด
จับแล้วจะลื่นมือหน่อยมีขนาดใหญ่อะไรแบบนี้นะฮะ
คนที่เขาค้าขายเขาก็จะตรวจสอบแบบนี้กัน
เทิดพันธ์เขาบอกว่าแบงค์ปลอมเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากลูกค้าอีกทอดหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้เลยว่ามาจากตอนไหนส่วนไหนช่วงไหนเวลาไหน
เพราะขายของก็รับเงินตลอดเวลา
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนเก็บเงินลูกค้าที่สั่งเส้นก๋วยเตี๋ยว
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำลูกค้าที่มาคงไม่ได้มีเจตนาที่จะไปโกงเงินนะฮะ

แต่ก็อยากจะฝากเตือนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในช่วงยุคนี้
เศรษฐกิจมันไม่ดีเวลารับเงินอย่างน้อยสังเกตซะก่อนดีกว่า
เพราะหนึ่งร้อยบาทมันก็คือต้นทุนของคุณนะฮะ
ขณะเดียวกันบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเร่ต่างที่นำธนบัตรไป
เขาบอกว่าไปลองตรวจสอบหยดน้ำดูซิ
เออให้กับธนาคารกรุงเทพสาขาที่สุรินทร์
เขาดูเขาบอกว่าเฮ้ยเจอแบงค์ปลอมเยอะเหมือนกัน
แบงค์ปลอมเนี่ยเยอะมากเลยตอนนี้ในตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ
ชาวบ้านบอกว่ายังมีคนตกเป็นเหยื่ออีกหลายคน
ฝากบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารับเงินมาตรวจสอบก่อน

จะได้มีหลักฐานนำไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มมิจฉาชีพได้
ผมวิงวอนด้วย รู้แหละว่าท่านขายดี
การที่จะมาส่องเครื่องแบ็คไลท์หรือว่าอะไรแบบนี้
มันอาจจะยุ่งยากแต่ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่ปุ้ยบอกตอนต้น ค่ะ
ถ้าคุณต้องขาดทุนทุกวันทุกวันการรับแบงค์มารับธนบัตรมา
คุณขาดทุนเนี่ยลองไปดูนะเดี๋ยวนี้
อินเตอร์เน็ตเนี่ยมันมีปากกาที่ตรวจสอบมันอาจจะเร็วขึ้น
คือเขาบอกว่าถ้าขีดปั๊บเนี่ยนะ
แล้วถ้าเส้นมันเป็นสีเหลืองอ่อนแสดงว่าเป็นธนบัตรจริง
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นเนี่ยสีน้ำตาลหรือสีดำ
อาจจะเป็นธนบัตรปลอมและที่ สำคัญมันราคาหลักร้อย ใช่
ใช่ครับ บ้านปุ้ยขายของใช้อยู่
เยี่ยมไหม อ่า ใช่ค่ะ ง่ายมากฟึบรู้เลย
แล้วเคย เจอ ธนบัตรปลอม บ้างไหม จริงหรือปลอม เคย ค่ะสีดำ
นี่แหละครับความคุ้มที่เราเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ
ลองใช้ดูชีวิตอาจจะมีขั้นตอนมากขึ้น